มาถึงเรื่องของนัดโอนไวกันหน่อยคุณผู้ชม

คดีแรกเพิ่งจะผ่านพ้นไปแป๊บเดียว

วงคุณพ่อขึ้นโรงพักแจ้งจับแบมโอนช้า

โปรไฟล์นางฟ้าคุยไปคุยมา

อย่าเป็นข่าวได้ไหมเดี๋ยววันจันทร์หนูโอนเงินคืนไปให้
แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่คืนไม่คืนเงียบหายไป
นัดโอนไวก็เลยไปแจ้งจับแบมโอนช้าซะเลยคุณผู้ชมนะฮะ

มากับคุณพ่อนะฮะคุณนันทวัฒน์ผลวัฒนานะครับ
ก็เดินทางไปที่สพเมืองจันทบุรี

มีสำเนาเอกสารการทำธุรกรรมโอนเงินทางออนไลน์
แล้วก็มีการปริ้นต์บทสนทนาในการพูดคุยกัน

ที่แอบอ้างใช้รูปโปรไฟล์สาวสวย
หน้าตาดีตั้งชื่อเฟซบุ๊คว่าธัญฑร
จากนั้นเนี่ยก็มีการคุยกันนะฮะแล้วก็ให้นัทเนี่ยโอนเงินเข้าไปให้
แต่โอนเงินผ่านบัญชีของคนที่ชื่อว่านางสาวผ่องพันธ์
หลายครั้งรวมเป็นเงินสามหมื่นหกพันบาท
ซึ่งจริงแล้วผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าแบม
รูปร่างหน้าตาก็ไม่ตรงปก ต่างจากรูปในโปรไฟล์จริงนะครับ
หลังจากที่นำหลักฐานต่างเข้าไปแจ้งความ
นัทเองก็พูดกับนักข่าวบอกว่า
สาเหตุที่มาแจ้งความเพราะว่า นางสาวผ่องพันธ์หรือแบมเนี่ย
ไม่ยอมโอนเงินให้ตามที่สัญญาไว้กับพ่อ
ที่บอกว่าจะโอนเงินให้ทั้งหมดเลยก่อนวันจันทร์ที่ผ่านมา
ถ้าไม่เป็นข่าวถ้าไม่แจ้งความถ้าไม่เอาเรื่อง
แต่ว่าจนถึงวันนี้วันไหนแล้วล่ะ
มันก็หลายวันแล้วนะฮะยังไม่โอนเงินมาให้สักบาทเดียว
ตลอดเวลาที่ผ่านมาแบมเนี่ย

เงินญาติอยู่เอาเงินไปจำนำอยู่
ทั้งที่ให้โอกาสแล้วนะแต่ว่าก็ยังไม่ยอมคืนเงิน
ไปฟังเสียงของคุณนัทนะครับ
คนที่ยืมเงินผมอะเขาผัดตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดแล้วครับแม่
วันนี้วันที่สิบเก้าแล้วครับผ่านไปเนี่ยวันที่สองนะครับผม

เขาอ้างไปเรื่อยครับเนี่ยมันมีวิธีการพูดทำให้ผมหลงเชื่อไงครับ

ใช่ครับแบบเห็นผู้หญิงสวยๆผมก็ยอมครับนะครับ
แล้วหลังจากนี้คือจะหักห้ามใจตัวเองยังไงครับ ถ้าแบบ
คือแบบคนไหนยืมเงินบอกผมบอกผมว่าไม่มีเงินแล้วครับ
ผมแบบพกเงินติดตัวแค่หกเจ็ดร้อยครับผมก็พูดประมาณนี้ครับ
นัทควรจะบอกตั้งแต่หมดคนแรกไปแล้วอะ

ส่วนเรื่องที่โลกออนไลน์แชร์ว่านัดโอนไว้เนี่ย
ประสบอุบัติเหตุมาเรื่องของทางสมองได้รับการกระทบกระเทือน
ต้องผ่าตัดเป็นเหตุทำให้ความคิดเขาช้ากว่าคนอื่นเนี่ย

คุณนัทยืนยันนะว่าไม่เป็นความจริง
สาเหตุที่โดนหลอกไม่เกี่ยวกับเรื่องของอาการทางสมอง
แต่เป็นเพราะผมเนี่ยเป็นคนอ่อนโยนครับ
นัทเป็นคนอ่อนโยนนัทโหยหาความรัก

ก็เลยตกเป็นเหยื่อผู้หญิงได้ง่าย
แล้วบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ถูกหลอก
ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญบทเรียนราคาแพง
หลังจากนี้จะโอนเงินเก็บที่มีอยู่ทั้งหมดให้พ่อทั้งหมดเลย
เป็นคนดูแลและไม่มีวันให้สาวใดมาหลอกได้อีก
โอ้โหนะคำตอบเขายังคงหล่ออยู่เหมือนเดิม
นัทเป็นคนอ่อนโยนโหยหาความรัก

แต่ว่าคือคนที่เขาใจดีจริงมันมี
คือบางคนที่ถ้าเขารู้สึกว่าเขามี
แล้วเห็นว่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเดือดร้อนแล้วเขาอยากช่วยเหลือ
คือมันมีจริงเพียงแต่ว่ามิจฉาชีพหลายคนก็อาศัยช่องทางแบบนี้ค่ะ

คืออย่างที่บอกว่าคือเราอย่าหยุดเป็นคนใจดีแต่เราต้องตรวจสอบ
แล้วก็ต้องมั่นใจก่อนก่อนที่จะช่วยเหลือใคร
เพื่อที่ว่าเงินนั้นจะได้ไปช่วยเหลือผู้ที่เขาเดือดร้อนจริง
คืออย่าให้เขาจนตัวเองลำบากนะครับ
เอาเท่าที่เราสามารถทำได้เช่นทำบุญกับคนที่เขาไม่มีอะไรแบบนี้นะฮะ